เดี๋ยวเอาไปแจ้งตำรวจด้วยตำรวจก็เลยต้องมาถึงบ้านมาถามผู้หญิงคนนี้ว่าปล่อยสัญญาณอะไรมาเอาดูคลิปบางช่วงบางตอนหน่อยค่ะครับ
เท้าตามเนื้อตามตัวดุดดุดดุดเหมือนกระแสไฟอะกระแสไฟมันช็อตเรา โอ้ยไม่ต้องไปหาหมอ เออเหมือนเหน็บแบบนั้น เหน็บไหมคะ เหมือนเหน็บไหม
เหมือนเป็นเหน็บชาอะไรพวกนั้นน่ะ ที่ตามจุดน่ะ โอ้ไม่ต้องลองกินมันไม่ใช่ เป็น โซกี้
จากสัญญาณ ผมว่า มัน มันเป็นตลอด เป็นตลอดไหม ก็แล้วแต่
เขาส่งมาเราจึงจะเป็นถ้าเขาเลิกไม่ส่งเราก็ไม่เป็น เราอดทนมานานแล้ว คือจะให้หนู อดทนเรื่องอะไรคะ หนูทำอะไรผิดเหรอ ไม่หรอกไอ้สัญญาณอะไรพี่ก็บอก สัญญาณอะไร
หนูไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะป้า
นี่คำสุดท้ายของหนูคนนี้
หนูไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะป้าหนูจะส่งสัญญาณอะไรได้ล่ะป้า
คือเขาก็งงอะนะว่าสัญญาณอะไร คือ
ทุกคนงงยกเว้นคุณป้าท่านเดียว
เพราะคุณป้ายืนยันว่าสิ่งที่ส่งออกไปคือสัญญาณ

สัญญาณที่ส่งออกไปน่ะเลิกส่งได้แล้วนะ
และถ้าไม่เลิกส่งเนี่ยจะไปแจ้งความที่อื่นด้วย
ศูนย์ดำรงธรรมก็จะไปนะคะ
แล้วคุณป้าเนี่ยสงสัยอย่างที่บอกไม่เก็บความสงสัยไว้คนเดียวนะ
เอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจกลางค่ำกลางคืน
แล้วก็ต้องมาเปิดบ้านมาคุยกับเจ้าของบ้าน
ถามเขาว่าส่งสัญญาณอะไรเนี่ยนะคะ
คือคุยไปคุยมาตำรวจก็พยายามฟังนะ
แล้วสรุปสุดท้ายตำรวจนั่นแหละถามคุณป้า
คุณป้าครับผมว่ามันเป็นไปไม่ได้
ผมจบเทคโนโลยีมาเรียนคอมพิวเตอร์มา
มันไม่มีการส่งสัญญาณอะไรแบบนี้นะคุณป้านะ

คุณป้าคุณป้าไปหาหมอไหมครับ

แล้วหลังจากนั้นค่ะพอพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง

แต่ก็ยังย้ำคำเดิมกับคุณรัตยากร
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเลิกส่งสัญญาณนะ
ย้ำคำเดิมเลิกส่งสัญญาณนะ
สุดท้ายแล้วกลับบ้านนอนทางใครทางมันนะคะ
คนที่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็เป็นห่วงอาการ

ไปตรวจรักษากันหน่อยนะคะ
เป็นห่วงนะสุขภาพของคุณป้านะครับ